ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่ตำรวจเข้าไปปิดล้อมจะจับกลุ่มพ่อค้ายา
แถวมขอนแก่นนะคุณผู้ชมแล้วสุดท้ายเนี่ยผู้ต้องหา
ยิงเปิดทางหนีไปเลยนะ หนีไปเลยตอนนี้มีความคืบหน้ามาแล้วครับครับ
แต่ว่าถ้าใครยังไม่เห็นคลิปตอนที่เกิดเหตุไปดูกันอีกรอบหนึ่งครับ
นี่คือบรรดาคนที่อยู่ในร้านถ่ายเอกสารนะคุณผู้ชมอยู่ตรงข้าม
มหาวิทยาลัยขอนแก่นอำเภอเมืองขอนแก่นครับเหตุเกิดยี่สิบสาม
สิงหาคมวันอังคารที่ผ่านมา เป็นตอนที่ผู้ต้องหาตามหมายจับคดีค้ายาเสพติด
ก็คือนายอานนท์อายุยี่สิบเจ็ดปีพร้อมกับพวก
ไปเปิดโรงแรมแห่งหนึ่งเพื่อพักอาศัยครับ
พอตำรวจสืบทราบเนี่ยนะตามไปจับกลุ่มเลย
แต่อานนท์ผู้ต้องหาหนีครับหนีโดยการยิงเปิดทางนี่คนนี้อานนท์
ยิงเปิดทางเพื่อหลบหนีไป
ตำรวจสพเมืองขอนแก่นก็พยายามตามไปนะครับ
แล้วก็มีตำรวจท่องเที่ยวรวมไปถึงตำรวจปราบรามการค้ามนุษย์ด้วย
พยายามปิดล้อมแล้วเพื่อจะตรวจค้น
แต่อานนท์คนร้ายไหวตัวทันยิงปืนฝ่าวงล้อมวิ่งออกมา
วิ่งออกมาไม่พอกระโดดข้ามกำแพงรั้วโรงแรมหลบหนีไป
ตำรวจก็เลยวิ่งตามโอ้โหจะวิ่งตามทันไหมเนี่ย
แล้วก็ใช้ปืนยิงล้อรถจนล้อยางแตกไปเลยครับ
ก่อนที่คนร้ายโอ้โหอุกอาจจริง
ขับรถพุ่งชนตำรวจเลยนะ
เพื่อจะหลบหนีไปบนถนนเลี่ยงเมืองสายขอนแก่นอุดรธานี
ทะเบียนหกหกสองสองขอนแก่นจากพนักงานส่งพัสดุขี่หนีไป

ต่อมาตำรวจได้เบาะแสจากชาวบ้านว่า
อานนท์เนี่ยเอาพัสดุและทะเบียนรถของพนักงาน
พัสดุที่จี้มาเอาไปทิ้งไว้กระท่อมกลางนา
หมู่บ้านหนองเบนตะบนโนนท่อน ตำรวจสืบภาคสี่ครับ
สนที่กำลังติดตามตัวเลยอานนท์เนี่ยต้องหามาให้ได้
จับมาให้ได้ แล้วตำรวจก็กำชับให้เจ้าหน้าที่ใช้ความระมัดระวังด้วย
เพราะอานนท์เขามีปืนติดตัวไง แต่ยังไม่พบเบาะแสครับ ครับ
เบื้องต้นเนี่ยทราบว่า อานนท์ไม่ได้มาคนเดียว
มีพวกทั้งหมดหกคนเป็นชายสี่หญิงสอง
ขณะที่ทีมข่าวเดินทางไปที่บ้านคำเจริญหมู่สิบ
ที่อำเภอกระนวลจังหวัดขอนแก่นซึ่งเป็นบ้านของนายอานนท์
พอไปถึงเนี่ยนะโอ้โหนี่ยกกันไปหลายนาย
บ้านอานนท์ปิดเงียบเลยครับ ถามชาวบ้านแถวนั้นรอบๆบ้านอานนท์เนี่ย
บอกว่าอ๋ออานนท์เหรอไม่กลับบ้านมานานแล้ว
แต่ไม่ขอพูดถึงก็แล้วกันกลัวเดี๋ยวจะเดือดร้อนเอา
ส่วนพ่อแม่ของอานนท์อยู่ไหนล่ะชาวบ้านบอก
ได้ยินว่าเดินทางไปโรงพยาบาลนะเห็นว่ามีโรคประจำตัวเนี่ยกำเริบ
หลังเห็นข่าวว่าอานนท์ลูกชายไปยิงต่อสู้ขัดขืนตำรวจเอา
พ่อแม่ก็เลยอาการกำเริบเลยไปที่โรงพยาบาลแล้ว
ทีนี้ครับคุณผู้ชมฮะ ตอนที่ไปปิดล้อมจะจับอานนท์เนี่ย
มีตำรวจนายหนึ่งถูกยิงครับได้รับบาดเจ็บก็คือ
แต่ท่านปลอดภัยแล้วพี่ปุ้ย ท่านปลอดภัยแล้วครับ อ๋อค่ะ
ส่วนนายอานนท์ผู้ต้องหาเนี่ยนะเป็นบุคคลที่มีชื่อในบัญชี
ผู้ค้ายาเสพติดของตำรวจภาคสี่ครับ
ผัวพันกับผู้ต้องหาในคดียาเสพติดที่จังหวัดกาฬสินธุ์

อานนท์นี่แหละอยู่เบื้องหลังการซื้อขายยาเสพติด

และอำเภอท่าคันโทที่กาฬสินธุ์
จนตำรวจเขารวบรวมหลักฐานขอสารออกหมายจับ

ให้เจ้าหน้าที่ชายแดนเนี่ยเฝ้าติดตามอย่างใกล้ชิดเลย
ป้องกันผู้ต้องหาหลบหนีไปยังประเทศเพื่อนบ้าน
ถึงแม้จะยังไม่มีเบาะแสของอานนท์

การสืบสวนคดีนี้มีความคืบหน้าไปเยอะแล้วครับ

อาจจะไม่ได้มีความผิดครับ